ความคืบหน้านะคะที่เจ้าของร้านขายส้มตำเป็นผู้ชายอายุห้าสิบปี
ก่อเหตุทะเลาะวิวาสกับชายอายุหกสิบแปดปีนะคะ
เรื่องเกี่ยวกับปัญหาที่จอดรถบริเวณลำทานน้ำตกบ้านป่าคลองจังหวัดสระบุรี
หลังจากนั้นใช้ปืนกระหน่ำยิงคู่อริหกนัดซ้อนคุณ
เสียชีวิตคาลานจอดรถเลยนะคะจากนั้นหลบหนีไป
ตำรวจตอนนี้ควบคุมตัวได้แล้วนะคะโดนไปสามข้อหาด้วยกันนะคะ
ตำรวจภูทรมวกเหล็กค่ะควบคุมตัวผู้ก่อเหตุก็คือนายอุบลเถาทอง
อายุห้าสิบปีเนี่ยนะคะมาสอบสวนเพิ่มเติมหลังถูกจับกุมได้
เย็นเมื่อวานนี้ที่สาราที่พักผู้โดยสารในพื้นที่อำเภอเขาชะกันสะแก้ว
เหตุการณ์ก็คือ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมาผู้ต้องหาใช้ปืนจุดสามแปดกระหน่ำยิงในหลังศรีสมัยอายุ หกสิบแปด ปีเป็นคู่อริ
เสียชีวิตที่ลานจอดรถของลำทานน้ำตกบ้านป่าคลองอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
แล้วตัวเองเนี่ยก็ขับรถกระบะหลบหนีไปนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ไปสอบปากคำพยานเนี่ยทราบว่าสาเหตุเป็นปัญหาความขัดแย้งเกี่ยวกับที่ดินริมลำธาร
โดยก่อนหน้านี้ผู้ต้องหากับผู้ตายตกลงกันว่าจะเอาที่ดินบริเวณริมลำทาน
ทำเป็นที่จอดรถให้กับนักท่องเที่ยวเพราะว่าตัวเองก็มีร้านขายส้มตำอยู่บริเวณนั้น
ใครที่จะมาเที่ยวใครที่จะมากินอาหารริมน้ำตกก็คือมาจอดตรงนี้แหละเขาแบ่งกันแบบนี้
แต่ภายหลังผู้ตายเอาเชือกมากั้นพื้นที่บางส่วนไปปลูกพืชไร่และผัก
ก็เลยทำให้สถานที่จอดรถมันแคบลงไปอีกนะคะ
กระทั่งวันเกิดเหตุมีปากเสียงกันเรื่องที่ดินเรื่องเดิมนี่แหละ
ผู้ตายไปหยิบมีดขอความยาวหนึ่งเมตรเดินออกมา
ขณะนั้นผู้ต้องหาไปหยิบปืนแล้วก็เดินไปหาเช่นกันแล้วก็ท้าทายกัน
ผู้ต้องหากระหน่ำยิงหมดโม่เลยนะคะหกนัด
กระสุนเจาะเข้าที่ร่างของในหลังสี่นัด
คือที่อกด้านซ้ายสามนัดและขาซ้ายหนึ่งนัด
นี่เป็นช่วงที่เกิดเหตุคนที่เห็นเหตุการณ์เขาถ่ายเอาไว้นะคะ
แต่ว่าก็จะมีบางช่วงที่วิ่งหนีก็เลยทำให้ภาพจะเห็นแต่พื้นนะคะ
นี่เป็นช่วงที่เขากำลังท้าทายกันนี่นะคะ
คนหนึ่งมีมีดคนหนึ่งมีปืนนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกคณะบดีเลิศอมรศักดิ์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรมวกเหล็กนะคะ
กล่าวเพิ่มเติมแบบนี้บอกว่า
พบปืนที่ใช้ก่อเหตุเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วนะคะ
แล้วก็พบรถกระบะของผู้ต้องหา
ขับไปจอดไว้ในพื้นที่อำเภอวังม่วงสระบุรี
ก่อนจะติดตามจับกลุ่มตัวได้
เบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพค่ะเป็นคนยิงจริง
แต่ยังคงให้การภาคเศษนะคะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจยิง
มันเป็นการป้องกันตัวเพราะว่าอีกคนถือมีดขอยาว
ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้เข้ามา
ก็เลยยิงออกไปแบบนั้นเป็นการป้องกันตัวเขาบอกแบบนี้นะคะ

อยู่ในช่วงสอบปากคำอยู่นะครับ คือฝ่าย
ข้ามได้ทำร้ายถือมีดทำร้ายร่างกายแล้วเขา

ตามตามคลิปนะฮะก็มีการท้าท้าทายกันนะครับ ครับ คือมี
เรื่องบาดหมางกันมานานแล้ว ในเรื่องของอะไร ใช่ครับครับผม นะ เรื่องของเรื่องที่เรื่องตกลงกันไม่ได้เรื่องที่จอดรถอะไรทำนองนี้ครับ
นายอุบลผู้ต้องหาเนี่ยโดนไปสามข้อหาด้วยกันนะคะ
คือฆ่าคนตายโดยเจตนาพกปืน
โดยไม่ได้รับอนุญาตและพกพาปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ